เหตุการณ์ไฟป่าที่มันไหม้แบบนี้

เหตุป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่า

เขาได้รับแจ้งว่ามีไฟป่าสามจุด
จุดไหนบ้างจุดแรกตรงบ้านผาบือ

พื้นที่ป่าริมถนนไปยังบ้านผาบือแล้วก็
จุดที่สามใกล้บ้านลาหูป่ากล้วยค่ะ

ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยนะ

รถดับเพลิงก็มากับทั้งหลายอบตหลายเทศบาลนะคะ

มันยากนะเพราะว่าพื้นที่ป่าตรงนั้นเนี่ย

เจ้าหน้าที่ควบคุมได้จุดหนึ่งละ

เขาก็พยายามที่จะจำกัดไม่ให้มันลามไปมากกว่านี้ค่ะ

จัดกำลังเวรยามเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืน
แล้วเดี๋ยวตอนนี้
ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย

ในการคุมไฟป่าให้อยู่ในวงจำกัดด้วย
เช้าวันนี้เดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อด้วยนะคะ
แล้วไฟป่าทางเหนือนี่ก็เพิ่งมีอาสาดับไฟ
เสียชีวิตไปรายที่สองแล้วด้วยนะฮะ